คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
มีข้อความที่ส่งเข้ามาบอกกันบอกว่าฟังทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ขอบคุณมากที่สุดเลยก็มาเจอกันในไทยรัฐพอดแคสต์

ใครก็ตามที่มีคำถามอยากจะฝากเอาไว้นะคะ
แล้วก็จะเลือกมาตอบกันตรงนี้นะคะ
ระยะหลังๆเห็นข่าวคราวของความรัก
ปรากฏเป็นข่าวใหญ่อยู่หลายครั้ง

ผู้ชายคนหนึ่งน้อยใจภรรยา
วิธีการแสดงออกซึ่งความน้อยใจ
เขาใช้เวลาในการประชดและใช้ชีวิต

และไม่มีอะไรเหนือความคาดหมาย
รถพยาบาลคันหนึ่งแล่นมาแล้วทับ
คือมันเป็นข่าวเศร้าอะค่ะ
ต่อให้มักจะพูดในรายการอยู่บ่อยนะคะว่า
มักน้อยใจกับคนที่เราให้ความสำคัญ
มักงี่เง่ากับคนที่เราให้ความสำคัญ

น้อยใจได้งี่เง่าได้

ถ้าเราเรียกร้องความใส่ใจ
เรียกร้องความสนใจจากคนที่เรารัก
น้อยใจได้นะคะจับมือคุยกัน
ปรับความรู้สึกปรับความคิดซึ่งกันและกัน

สามารถที่จะใส่ใจเราได้มากขึ้นไหม
แล้วดูสิว่าคนที่เรารักและคนที่รักเรา
เขาจะทำให้เราน้อยใจได้น้อยลงไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชดโดยการทำร้ายชีวิตของตัวเอง เสียดายลมหายใจ
เราไม่อยากเดินหน้าดูต่อแล้วคะว่าเอ๊ะแล้วคนที่เรารักจะทำให้เราน้อยใจได้น้อยลงไหมเคารพทุกการตัดสินใจนะคะ

ก็ต้องเอามาเป็นวิธีคิดให้กับชีวิตของหลายคน
ความน้อยใจเกิดขึ้นได้ค่ะพี่อ้อยก็เคยเป็น
แต่การน้อยใจแสดงออกแบบไหน

และตัวคนที่เรารักมากจนเกินไป
หลายครั้งนะคะ ความเสียใจจะนำมาซึ่ง

ต้องยอมรับว่าหลายครั้งความเสียใจไม่ได้เกิดขึ้นกับเราฝ่ายเดียว
เราจะพยายามทำให้คนที่เรารักเสียใจเสียใจเสียใจ

พอเสียใจปั๊บฉันจะทำให้เธอสะใจที่สุด
เป็นไงล่ะเจ็บปวดไหมล่ะที่ฉันทำแบบนี้
แล้วเดี๋ยวความสะใจก็นำมาซึ่งความเสียใจอยู่ดี
วนหลูบไปแบบนี้ไม่สิ้นสุด
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำนะคะ
ก็เอามาเล่าให้ฟังเผื่อว่าใครก็ตามที่กำลังน้อยใจคนใกล้
แสดงออกซึ่งความน้อยใจเบา

คนเรามีลมหายใจสุดท้ายทั้งนั้น
ก่อนถึงวันสุดท้ายต่างหากที่เราใช้ชีวิตของเรายังไง
ให้มีค่าที่สุดกับตัวเองและกับคนที่เรารักนะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งส่งเข้ามา

สวัสดีครับผมมีปัญหาอึดอัดใจที่อยากปรึกษาพี่อ้อยครับ
ผมกับแฟนเพิ่งแต่งงานกันได้ปีกว่า
ตอนนี้เนี่ยย้ายมาอยู่ที่บ้านเขาเพื่อดูแลเขา

ที่บ้านเรารู้จักกันมานานเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก
แต่ก่อนหน้าที่เราจะแต่งงานกันเนี่ย
ผมเคยรักกับน้องสาวของแฟนมาก่อนครับ

แต่สุดท้ายก็เลิกกันเพราะว่าเธอไปมีคนอื่น
เรื่องนี้ภรรยาผมก็ทราบดี ที่บ้านเขาก็น่าจะทราบ
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเรื่องมันนานแล้ว

ตั้งแต่ผมอกหักจากน้องภรรยาครั้งนั้น
ผมก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยอะครับได้เจอกันอีกที
ก็ตอนงานแต่งผมกับพี่สาวของเธอ
ที่เจอเธอดูเปลี่ยนไปมากไม่สดใสเหมือนเดิม
แต่ผมก็ไม่ได้คุยอะไรกับเธอนะครับแค่ทักทายทั่วไป
เพราะว่ารู้สถานะของตัวเองดี
จนกระทั่งเมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่เธอกลับมาที่บ้าน
คือแสดงว่าเธอมีคนอื่นไป
แต่งงานไปเลยอะนะคะจนล่าสุดเธอกลับมาอยู่บ้าน
เนื่องจากทะเลาะกับสามีแล้วโดนทำร้าย
เธอไม่มีที่ไปก็เลยกลับมาอยู่ด้วย
หลังจากนั้นภรรยาผมเริ่มแปลกไป
ปกติเธอเป็นคนใจดีและใจเย็นมากนะครับ
แต่ช่วงหลังนี้เธอชอบบ่นแล้วก็หาเรื่องว่าน้องโดยตลอดเวลา
บางทีก็พูดจาซ้ำเติมเรื่องเลิกกับแฟน
พอผมบอกว่าเฮ้ยอย่าไปว่าน้องเลย
ภรรยาก็จะผ่านโกรธหาว่าผมเข้าข้างแล้วก็ชอบเช็คมือถือครับ
จากแต่ก่อนไม่เคยเช็คเลยผมก็เลยถามว่าเป็นอะไร
เธอบอกว่าคิดว่าผมจะกลับไปคบกับน้องสาว
คงเป็นความกลัวด้วยละมั้งคะเนาะผมก็บอกเธอว่าไม่มีอะไร
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรอย่าคิดมากเลยผมคิดว่าเรื่องนี้จะจบ
แต่มันไม่ใช่ หลังจากนั้นน้องสาวไม่สบาย
เขาขอให้ผมขี่รถพาไปที่คลินิกผมก็พาเธอไป
พอกลับมาภรรยาผมโกรธมาก อธิบายก็ไม่ฟัง
ทะเลาะกันหนักมากครับน้องสาวเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูไปอยู่ที่อื่นเองแต่ผมรู้สึกว่าเธอไม่ได้ผิดอะไรครับ
สงสารด้วยที่เธอไม่มีที่ไปแต่ภรรยาผมไม่ฟังอะไรเลย
ระแวงไปหมดผมควรทำยังไงดีครับพี่อ้อย
หรือต้องวางตัวยังไงดี โอ้ยโจทย์ก็ไม่ง่ายนะเอาจริง
คือแฟนเก่าอะค่ะมักจะเป็นของแสลงใจ
ถ้าเป็นคนอื่นไปเลยนะคะยังไม่ลำบากใจถ้าเป็นน้องสาวของตัวเอง
ก่อนจะไปคิดว่าเราควรทำยังไงดีวางตัวแบบไหน
น้องคุยกับตัวเองให้ชัดๆก่อน ยังรู้สึกอะไรกับน้องสาว
ซึ่งเป็นแฟนเก่าของเราอยู่ไหมอะสารภาพกับตัวเองมาดีๆ
คือถ้าไม่นะปัญหานี้เนี่ยก็แค่พยายามสร้างความไว้วางใจให้มากขึ้นเรื่อย
แต่ถ้าบังเอิญว่าน้องยังมีใจ ต่อให้พยายามปิดแค่ไหนอะค่ะ ยังไงมันก็ไม่เนียนอะ
สีหน้าแววตาวิธีการพูดจาที่แสดงออกมา
ต่อให้น้องบอกกับภรรยาว่าเฮ้ยอย่าคิดมาก แต่บางทีมันก็ยากที่จะไม่คิดนะคะ
ถ้าสิ่งที่น้องทำมันคือการปกปิดความรู้สึกที่มีอยู่จริงข้างใน
ถามใจตัวเองดีๆการที่น้องแต่งงานกับภรรยา

รักมากพอที่จะเมตตาและเข้าใจเธอหรือเปล่าว่า

คือถ้ารักกันมากก็อยากให้เปิดใจคุยกันสองคนก่อน
เอาสองคนก่อนนะคุยกันดีๆค่ะ
เธอเราเลือกแต่งงานกับเธออดีตคืออดีต
ถ้าเรายังปักใจรักน้องสาวของเธอเราคงไม่มาแต่งงานกันหรอก
ฉันก็จะต้องตั้งหน้าตั้งตารอน้องสาวเธอไม่ดีกว่า
หรือจะมามีชีวิตคู่กับเธอทำไม
มีอะไรที่ทำให้เธอไม่ไว้วางใจ ไหนบอกสิ
หรือมีอะไรที่ทำให้เธอไว้วางใจเรามากขึ้นเธอบอกเลย
หรืออยากให้น้องมานั่งคุยด้วยไหมล่ะสามคนเลย
ว่าตอนนี้มันคืออะไรเปิดใจคุยกันต่อหน้าเลย
เอาไหมล่ะ เราบริสุทธิ์ใจนะ เธออยากให้เป็นยังไงเธอบอก
เราเข้าใจเธอนะว่าเธอระแวงเพราะอะไร
แต่ยิ่งเธอไม่เชื่อใจเหมือนดูถูกฉัน
เรารักกันเราถึงเลือกกันโทรศัพท์มือถืออยากดูใช่ไหมล่ะ
เอาไปเลยดูเลยเปิดดูอยากดูตรงไหนดู
คือถ้าบังเอิญว่าน้องเข้าใจความเจ็บปวดของภรรยา
หรือความระแวงของภรรยาค่ะมันจะสามารถทำให้เราเข้าใจเธอได้มากขึ้น
และถ้าบังเอิญว่าน้องเนี่ยก็ไม่ได้มีใจกับแฟนเก่าแล้วจริง
บอกแล้วว่าเรื่องนี้มันจะไม่ยากเลย ต่อไปจะดูแลน้องสาวรูปแบบไหน
จะพาเธอไปหาหมอจะซื้ออาหารมาให้ให้ภรรยารับรู้ทุกอย่างค่ะ
หรือไปด้วยกันเลยภรรยาอยากไปด้วยไหมล่ะ
อย่าให้เธอมารู้ทีหลังอะ คือต้องบอกว่าความไว้ใจอะค่ะ
สร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยากและถ้าเกิดบังเอิญว่า
เรากลัวเธอไม่สบายใจเลยไม่บอกแล้วเธอมารู้ทีหลัง
มันเหมือนกับการพังความไว้วางใจทั้งหมดนะคะ
เพราะฉะนั้นภรรยาต้องรู้ทุกเรื่องที่เราจะดิวกับน้องสาว
ไม่ว่าจะยังไงนะคะถ้าเราคุยกันดีๆส่งพลังบวกให้แก่กันและกัน
พี่อ้อยว่าผลตอบรับน่าจะอุ่นกว่าการตะคอกใส่กันน่ะ
เขาก็เจ็บเราก็เหนื่อยน้องสาวก็ทุกข์
เพราะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตคู่ของพี่สาวไม่มีความสุข
มันจะยิ่งทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็นทั้งบ้านเลยนะคะ

คนกลางอย่างเราคือต้นเหตุหนึ่งเราต้องยอมรับ
เราถึงต้องลุกขึ้นมาจัดการอะไรต่อมีอะไรมากกว่าคนอื่น
ที่สำคัญค่ะไม่มีใครผูกขาดความอดทนแต่เพียงผู้เดียว
ถ้ามองจริงภรรยาของน้องก็คงพยายามทำใจมาได้สักพักแล้วล่ะ
แฟนเก่าของน้องสาวมาเป็นสามีของเรา
และรู้ทั้งรู้อะค่ะว่าที่เราเลิกกันไม่ใช่เพราะน้องหมดใจ
แต่เป็นเพราะว่าน้องสาวเขานอกใจไง
เขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีใจอยู่หรือเปล่า
และวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ถ้าน้องเข้าใจความระแวงของภรรยา
น้องจะรู้ว่าเออเป็นใครก็อดกลัวไม่ได้เนอะ
ที่สุดค่ะภรรยาอาจจะเป็นคนที่เราคบเพื่อรอเวลากลับไปหาแฟนเก่าหรือเปล่า
คือเขาคิดได้หมดเลยยิ่งอยู่ในบ้านเดียวกัน
น้องพอจะเข้าใจความระแวงนี้ใช่ไหมคะนะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
จะทำให้เราปรับการสื่อสารของเราออกมาในรูปแบบที่เบาขึ้น
บางทีภรรยาน่ะเข้าใจในเหตุผลแต่คนละเรื่องกับการยอมรับนะคะ
โดยเฉพาะกับปัญหาแฟนเก่าและเป็นแฟนเก่าที่อยู่ในบ้าน
มันเหมือนความหลอนเบาอะค่ะเป็นความหลอนที่ทำให้คนใหม่
ไม่มั่นใจในตัวเองได้ตลอดเวลา
น้องคะทุกอย่างใช้เวลานะมันไม่ง่ายเลย
การสร้างความไว้วางใจหรือแม้แต่
เชิงปรึกษาภรรยาซิ
เธอถ้าน้องสาวอยู่ใกล้แล้วเธอไม่สบายใจ
เอายังไงดีอะมีทางเลือกอื่นไหม
เช่นเธออยากให้น้องไปอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า
คือคุณพ่อคุณแม่เราก็อยู่บ้านนี้
ถ้าเธอคิดว่าถ้าน้องสาวไปอยู่ที่อื่นแล้วเธอสบายใจ

ไปเช่าบ้านให้น้องอยู่หรือยังไง
ลองคุยซิเธอเลือกเลยว่าจะให้เป็นแบบไหน
สามีภรรยาปรึกษากันได้นะคะ

แต่น้องยืนยันใช่ไหมว่าไม่มีใจกับแฟนเก่า
คือพี่ห่วงเรื่องนี้จริงนะเอาจริง
คือพอพี่อ่านคำถามของน้องอะ
ผมสงสารนะครับ เพราะเธอก็ไม่มีที่ไป
ดูสภาพร่างแบบดูอ่อนแอลงไปมาก
พี่เลยกลัวว่าถ้าน้องยังมีใจเนี่ย
เถียงแทบตายสุดท้ายภรรยาก็ดูออกนะคะ

ต่อให้คนเก่าแปลว่าหมดเวลาของเราแล้ว
แต่ความรู้สึกในใจมันไม่ได้ตัดกันง่ายไง
บางคนเลิกกันไม่ได้แปลว่าเลิกรัก
เพราะฉะนั้นพี่เลยอยากให้น้องถามตัวเองดีแบบนี้ก่อน
และถ้าทั้งหมดน้องตอบตัวเองว่า

คนใกล้เคลียร์ให้จบอย่าคบซ้อน
เพราะมันเจ็บปวดซะทุกฝ่ายเลยนะคะ
อันนี้พี่ในกรณีที่บังเอิญว่าพี่อ่านจากคำถามของน้องเท่านั้น
ถ้ามายืนตรงหน้าพี่คงจะถามชัดเลยค่ะว่าตกลงจะเอายังไง

จะได้กลับไปแก้ปัญหาที่สร้างความไว้วางใจใหม่ให้กับภรรยา
แต่ทุกอย่างใช้เวลานะคะ
ระหว่างนี้ไม่ว่าจะดิวยังไงกับน้องสาว

เพราะมันสามารถพังความไว้วางใจได้จริงๆนะ
จากความรักครั้งเก่าจากชีวิตของเขาก็เลยอยากช่วย
ช่วยไปช่วยมากลายเป็นความรัก
ช่วยไปช่วยมาวันหนึ่งไปรู้มาว่า

เขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
โหความหวังดีของเรา

ตั้งแต่นั้นน้องเสียความมั่นใจเลยในการเป็นคนรัก

เจอเรื่องอะไรเหลือบากกว่าแรง

หาใครสักคนหนึ่งที่เล่าความเจ็บปวดของเราให้เขาฟังได้

วันหนึ่งมันจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง

อย่าชิงตัดสินใจหยุดลมหายใจ
เพื่ออะไรสักอย่างที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

ดูแลร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภา